ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
อชิตะธีรวิทยาตระกูล อู๊ดเป็นต่อ ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง นี่

หรือสถานีรถไฟกรุงเทพนั่นเองครับ

ซึ่งที่นี่นะครับเป็นสถานีรถไฟหลักและเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยครับ สองสี่

ที่นี่นะครับมีลักษณะเป็นโดมสไตล์อิตาเลียน
ผสมกับศิลปะเรเนซองส์ครับ
คล้ายคลึงกับสถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ตที่ประเทศเยอรมนี

และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือ การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องได้รับกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

และร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้นะครับ

สองเป็นไง เอาดิตามเขาเลยร้านที่สามพันหก ตามนี้ พันหก

ร้านแจง แจง อะไร คือแจงวะ แจง แจงอะไรเนี่ย สำเนียงแจง

เอสเปรสโซ่ อะไรวะ เฮ้ย

กัน เฮ้ยถึงแล้ว ใช่ป่ะถึงแล้วป่ะ ป่ะตรงนี้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยแปลง

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวน
พร้อมครับ ร้านที่หนึ่ง
ร้านแดงราชาหอยทอด
ร้านหอยทอดที่เปิดมายาวนานถึง แปดสิบ ปี
ร้านนี้ได้รับรางวัลการันตีความอร่อยมากมาย
ว่าแดงราชาหอยทอดร้านนี้ไม่ธรรมดาที่ควรค่าแก่การมาชิม
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งริมถนนมิตรภาพไทยจีน

ค่ะ คือเป็นแป้งกรอบแล้วก็ราดด้วยหอยนางรมเขาเรียกว่าออลัว

ดันทะลึ่งสั่งใส่สั่งไปสองแผ่นไงเราอะ

จานค่ะ สิบจานสบายสบายสิบจาน

ที่ใช้หอยนางรมตัวใหญ่ สดๆ เนื้อแน่นๆ
ทอดในแป้งสูตรพิเศษที่ตกทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ที่เมื่อทานจะรู้สึกได้ถึงความกรอบของแป้งที่บาง
และจะได้รสชาติของหอยที่เต็มปากเต็มคำ
ทานหอยทอดร้านนี้การันตีความอร่อยทุกจานแน่นอน
ยี่สิบเก้าจาน เอาเถอะ ขอตัวสวย ทำไมอะ ตัว ช่วย เฮ้ยใช้แล้วเหรอ ตัวช่วย ตัวช่วยตัวช่วยมา โอ้โหคุณแม่วางไม่หยุดไม่หย่อนเลย